นั่นก็คือผู้ว่าสมุทรสาครผู้ว่าปูผู้ว่าวีรศักดิ์นั่นเองนะครับ
เมื่อวานก็เข้าที่ทำงานแล้วก็มีการสั่งการแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลสนามของทางจังหวัดที่จะเอาไว้สู้กับโควิด
นี่บรรยากาศในการที่รถของผู้ว่าเนี่ยเคลื่อนเข้ามาจอดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนมาต้อนรับ
ผู้ว่าลงมาถามเลยเอ้ารู้ได้ยังไงว่าเราจะมาทำงานวันนี้ นะฮะ
นี่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีพร้อมด้วยนางชุติพรภรรยานะครับ
ก็ได้มาทำงานมาที่ทำงานสารกลางกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็มาทักทายเจ้าหน้าที่แล้วก็มาตรวจห้องทำงาน
ก่อนให้สื่อมวลชนได้เข้าพูดคุยสัมภาษณ์ แล้วก็งานแรกที่ผู้ว่าวีรศักดิ์ได้เริ่มก็คือประชุมเลยครับ
เข้าห้องประชุมเข้าห้องประชุมร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนแปดแห่งของจังหวัดนะครับ
เพื่อรับทราบถึงการบริการตรวจรักษา แล้วก็การรับผู้ติดเชื้อโควิดเข้าสู่การดูแลของโรงพยาบาล
ภายใต้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับนี่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมทันทีนะครับ
แต่ว่าภายในห้องประชุมก็ไม่ได้มีคนเยอะนะมีการคุมเข้มเรื่องของมาตรการเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
ผู้ว่าวิรสักบอกว่าพร้อมจะกลับมานำทีมบริหารสู้โควิดอีกครั้งแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังครับเพราะว่ามีทีมงานที่คอยช่วยเหลือกัน
ทั้งทางด้านของรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการ
คอยประคับประคองให้เป็นไปตามแผนที่เตรียมไว้พร้อม
เพื่อชาวสมุทรสาครอย่างดีที่สุดนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคือรับการรักษาในโรงพยาบาล
คุณด้วยอาการที่หนักนะแปดสิบสองวันเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมปีหกสาม
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาล สิบเก้า มีนาคมนะครับปี หกสี่
แล้วก็หลังจากนั้นจริงอยากมาทำงานเลย
แต่คุณหมอบอกว่าอย่าพึ่งนะคุณหมอก็เตือนผู้ว่าไว้ว่าอย่าพึ่ง

ก็ผู้ว่าก็เลยพักฟื้นอยู่ที่บ้านพักในจังหวัดอ่างทองนะครับ
ในช่วงระหว่างการพักฟื้นผู้ว่าก็ไลฟ์สดอยู่บ่อยนะคุณนะ

พูดคุยกับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาคร
ประสบการณ์ต่างแล้วก็แนวทางในการที่จะดูแลพื้นที่สมุทรสาครต่อไปนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคุณก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะทำงาน
แล้วก็เมื่อวานถือว่ามาทำงานวันแรกนะครับ
โดยผู้ว่าบอกว่าอยากจะบอกแบบนี้
ว่าเรื่องของพื้นที่ของสมุทรสาคร
คือเป็นพื้นที่เขตปริมณฑลนะครับ
ที่ยังมีเขตเชื่อมต่อกับจังหวัดใหญ่
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของโรงพยาบาลสนามนะครับ
เราจะทำโรงพยาบาลสนามของจังหวัดสมุทรสาคร
ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก
เพราะเรื่องของโรงพยาบาลสนามเป็นดำริและเป็นความคิด

ทีนี้ผู้ว่าเลยบอกว่าโรงพยาบาลสนามจะเป็นคำตอบนะครับ
มีหลายคนพูดถึงโรงพยาบาลสนามในด้านลบนะครับ

แม้โรงพยาบาลสนามจะไม่สะดวกสบายแบบอยู่บ้าน
แต่ขอให้เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราทุกคน
อันนี้คือเมื่อวานที่ผู้ว่าสมุทรสาครผู้ว่าปูเนี่ย